โดยเฉพาะเลขที่บ้านนะคะ

ไม่ว่าดาราคนไหนถอยรถมาใหม่

ล่าสุดค่ะดาราสาวคุณแม่ลูกศรี
คุณพลอยชิดจันทร์นะคะก็จัดให้เลยค่ะ

หลายคนถามหาเลขท้ายของเจ้ากล้วยหอม

แม่จัดให้แล้วนะไม่ได้ใบ้อะไรเลยนะคะ

แล้วก็แปดแปดเก้าสี่คุณผู้ชม
นะคะเดี๋ยวงวดนี้ขอวัดดวงดูกันหน่อยว่าจะให้โชคจริงหรือไม่นะคะ

ทะเบียนกับซิกแพคตรงกัน หกสี่หรืออะไรอย่างนี้เออนะคะเป็นเรื่องของความเชื่อว่ากันไปนะคุณผู้ชมค่ะ
จริงคือในคอมเมนต์ก็มีหลากหลายความคิดเห็นกราบในกล้ามท้องของคุณแม่

ใช่ไหมดิฉันว่าโฟกัสท้องอย่างเดียวเลยนะ
คุณพลอยชิจันทร์เขาเป็นคนเฮงสามีก็รวยนะคะแล้วตัวเองก็ happy หลายคนก็เลยอยากจะโชคดีตามไง

ว่าเพิ่งซื้อรถเป็นของขวัญให้คุณสามีด้วยเป็นรถหรูเหมือนกัน

แต่ว่าคันนี้น้องกล้วยหอมนี่จะนำโชคหรือเปล่าเดี๋ยวมารอลุ้นกันคุณผู้ชมค่ะ